อีกวันนะคะที่อุณหภูมิทะลุ สี่สิบ องศาค่ะ ทนร้อนกันอีกสักหน่อยคุณผู้ชม
เพราะว่าวันพรุ่งนี้จนถึงกลางสัปดาห์หน้าจะมีพายุนะคะเข้ามาตกในประเทศไทย
เนื่องจากเราตรวจพบว่าจะมีลมหนาวกำลังปานกลางจากจีนค่ะแผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทย
สูตรเดิมเลยคุณผู้ชมเมื่อลมหนาวมาปะทะกับความชื้นในประเทศ

โดยภูมิภาคที่จะต้องเผชิญกับพายุฤดูร้อนเป็นภูมิภาคแรก
ก็คือภาคอีสานค่ะก่อนที่จะกระจายไปยังภูมิภาคต่างๆเกือบทั่วประเทศ
ในขณะเดียวกันภาคใต้ยังคงมีฝนเยอะอยู่นะคะระมัดระวังในการเดินเรือด้วย
ส่วนสถานการณ์พายุมาลากัสบริเวณมหาสมุทรแปซิฟิก
คุณผู้ชมค่ะพายุลูกนี้ไม่ส่งผลกระทบต่อประเทศไทย
ล่าสุดได้เคลื่อนที่ขึ้นเหนือนะคะ คาดว่าจะไปขึ้นที่ประเทศญี่ปุ่นค่ะ We are about to enter another stormy weekend. Thunderstorm is possible in many areas, starting from northeast, and then it will extend to the central Thailand. Please remember to travel with an extra caution during this weekend.